ก็ตกลงนวดกันสองชั่วโมง

แต่จ่ายเงินสดจำนวนนึง

นะคะแต่เขาบอกว่าโอนเข้าเรียบร้อย

ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเอ้ายอมรับว่าไม่มีเงิน
ทางร้านก็โทรหาตำรวจสิคะครับอ่า
ใช้บริการเสร็จสับเรียบร้อยแล้วไม่มีเงินได้ยังไง

เป็นการเคลียร์กันโดยตำรวจบอกว่าให้ทำบางสิ่งบางอย่าง
เกิดขึ้นที่ตราดค่ะตำรวจภูทรเมืองตราดได้รับแจ้ง
จากร้านนวดแผนโบราณแห่งหนึ่ง
บอกลูกค้ามามานวดแล้วก็จ่ายเงินไม่ครบ
มาช่วยเคลียร์ทีตำรวจก็ไป
ตอนไปถึงพนักงานนวดห้าคนนั่งคุมเชิงอยู่หน้าร้านเลยคุณบุ๊ค
ผู้ชายอายุห้าสิบปีคนนึงก็นั่งรออยู่
เป็นลูกค้าที่มาใช้บริการนวดแผนโบราณ
ก็ทราบว่าตกลงนวดกันสองชั่วโมง สามพันสองร้อย บาท
แต่ลูกค้ารายนี้กลับมีเงินมาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ลูกค้าก็บอกให้พันห้าก่อนนะเดี๋ยวที่เหลือจะโอนให้เจ้าของร้าน
แล้วก็บอกโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าของร้านเขาเช็คบัญชี
บอกว่าไม่มีเงินลูกค้าเอาเจ้าของร้านก็แจ้งตำรวจ
ก็เลยเนี่ยค่ะมาที่การเจรจาตรงนี้
ผู้ชายคนนี้อ้างว่ามีเงินติดตัวมาพันห้า
แต่ค่าบริการ สามพันสองร้อย ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องหลอกว่าโอนให้แล้ว

ผู้ชายคนนี้สุดท้ายเขาต้องตัดสินใจค่ะ
โทรหาภรรยาขอเงินที่เหลือมาจ่ายค่านวด

ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
แต่ตำรวจให้ผู้ชายคนนี้นั่งรอ
รอจนกว่าภรรยาจะเอาเงินมาให้เจ้าของร้านค่ะ ครับ
สามพันสองแต่แต่แต่ของผมเองอะมีมีติดตัวอยู่พันห้าแต่ว่าพรุ่งนี้เช้าจะไปให้ก็คิดโทรหาเมียผมเมียผมทำงานอยู่เขาล่าง บอกว่าเดี๋ยวเขากำลังนั่งวินมา เออเออเออมันจะได้หมายใจอะแต่ผมเครียดแล้วเนี่ยผม ไม่รู้ว่ามัน

มันจะแบบแบบนี้ไงนึกว่ามันมีเงินค่าค่ากับ
อ่านักข่าวก็
ไม่ได้อยู่ตามต่อนะคะว่าภรรยามาแล้ว
เรื่องเป็นยังไงต่อไปนะคะ